ต่อกันที่เรื่องของแก๊งค้ายาไซสนะตอนนี้
ตำรวจพยายามสืบค้นหาข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย
เป็นภาพถ่ายกับบุคคลต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการไฮโซดารานักแสดง

ก่อนหน้านี้ก็คือได้ข้อมูลจากคุณเบ้นนะคะ
ตอนนี้อีกหนึ่งคนที่ตำรวจไปพบภาพก็คือบอกว่าเป็นลูกของอดีตนักการเมืองนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะผัวพันกับแก๊งนี้นะคะ
รวมทั้งไปพบภาพที่ไปถ่ายคู่กับตำรวจรวมทั้งนักแสดงอีกหลายคนด้วย
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปตรวจสอบกรณีเว็บข่าวออนไลน์
ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เผยแพร่ภาพของนายไซสนะแก้วพิมพานะคะยาเสพติดชาวลาว
ที่ถูกทางการไทยจับกุมตัวไปไปถ่ายรูปคู่กับนายตำรวจ
มีนักแสดงด้วยมีคนในวงการบันเทิงของไทยหลายคนค่ะ
เพื่อที่จะหาจุดเชื่อมโยง
ส่วนจะมีการเชิญบุคคลในภาพมาสอบหรือว่าให้ปากคำหรือไม่นะคะ
ก็ขอให้ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าพนักงานสอบสวนเป็นผู้พิจารณา
ก็มีการเผยแพร่รูปออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ภาพนี่เป็นภาพทั้งคนวงการไฮโซ
ทั้งที่ฝั่งเพื่อนบ้านเอง
รวมทั้งคนในวงการบันเทิงของไทย
ซึ่งมีบางคนที่เป็นคนในวงการบันเทิงของไทย

เดี๋ยวจะเห็นภาพต่อไปเป็นภาพเจ้าปัญหา
ที่บอกว่าถ่ายกับนี่แหละภาพนี้

ก็ในโลกโซเชียลเขาเผยแพร่ออกมาแบบนี้
เพราะว่าในการจัดปาร์ตี้แต่ละครั้ง

แล้วก็ฝ่ายที่จัดสัญหานักแสดงไทย

ขณะที่พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงรอง
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
พูดถึงความคืบหน้าในการสอบปากคำ
เบนท์เรสซิ่งหรือว่านายอัครกิจวรโรเจริญเดชนะคะ
ที่เขาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
เมื่อช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามหน่วยงานนะ
กองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

และสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน

จะประชุมหารือกันอีกครั้งวันนี้นะคะ

เพราะว่านายอัครกิจอ้างว่า
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้

เพื่อที่จะเอาไปดาวน์รถลัมโบกินี่สีเทาคันนี้ หก ล้านบาท

บอกว่าคำให้การตรงนี้เนี่ย

และกรณีที่บอกว่า

ก็จะต้องสอบสวนจะต้องถามเบนส์อีกว่า
กู้ยืมมาเพื่ออะไรอย่างไร

คือตำรวจเขาสงสัยประเด็นนี้นะครับ

ก่อนหน้านี้เบ้นบอกว่ามีการจะเป็นการใช้คืน

ตำรวจบอกว่ายังสงสัยเรื่องนี้อยู่นะคะ

แล้วก็จะเรียกนายอัครกิจเข้ามาให้เพิ่มเติม
ข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ
เพราะว่าหลักฐานบางส่วนเขาให้มาเท่านั้นเองนะคะ

ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะว่าต้องรอข้อสรุปจากที่ประชุม
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีลูกชายของอดีตนักการเมืองชื่อดัง
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการไซสนะนี้
ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็จะเอาเข้าที่ประชุมสามฝ่ายนะคะไปขอความคิดเห็น
หากพบว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงจะดำเนินคดีทันทีโดยไม่ละเว้นค่ะ
โลกโซเชียลยังจับตามองอีกสองเรื่อง
ก็คือกรณีของคุณแพทย์นับประพาช่วงนี้มาโพสต์อะไรบ้างหรือเปล่า

รูปล่าสุดเนี่ยคือคุณแพทย์ต้องบอกว่าใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะคะ
ก็ภาพล่าสุดเป็นภาพใส่ชุดสีฟ้า
ก็เห็นเป็นมีพุงแล้วแหละเช้านี้ ที่เดิม ท้อง มีท้องมีท้อง ท้องท้อง
ท้องโตนะคะเช้านี้ที่เดิมเท่านั้น
แต่ว่าก็มีคนเข้ามากดไลค์นี่สองแสนกว่าไลค์นะ

ใช่ค่ะล่าสุดเลยก็ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะคะ

บอกว่าให้กำลังใจจำนวนมากนะ
คุณแพทย์เขียนแคปชั่นว่าอะไรบ้างคะ?

เฉยๆ ไม่ได้มี อะไร เกี่ยวข้องกับคุณเบนซ์เรซซิ่งแต่อย่างใด เช้านี้ที่เดิมไม่ได้เออ เออ
แต่ถ้าไปดูไอจีเนี่ยมีโพสต์ประมาณสองโพสต์ก่อนหน้านี้

ชุบทองเป็นรูปความรักซึ่งกันและกัน
แล้วก็มีคนบอกว่าให้กำลังใจแพทย์ไม่ว่ายังไงก็ตาม ครับ
อีกหนึ่งเรื่องโซเชียลที่ชาวลาวเขาติดตามกันอยู่
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของกรณีที่เป็นเหตุช็อกวงการบันเทิงลาว
ที่ถูกจับตามองว่าไปถ่ายรูปคู่กับนายไซสนะและเครือข่าย
ทำไมถึงถูกปลดออกจากตำแหน่งรองผู้มนวยการของสถานีโทรทัศน์
ก็ตอนนี้ทางสถานีโทรทัศน์ออกมาชี้แจงแบบนี้
บอกว่านายกู้ลาวสตาร์หรือนายธนูสร
ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่กับสถานีโทรทัศน์ลาวสตาร์แล้ว
แค่ช่วยงานบางโครงการเป็นครั้งคราวเท่านั้น
ส่วนในโลกโซเชียลของคุณกู้ลาวสตาร์เอง
เขาก็มีการออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับ
บอกว่าเขายอมรับว่าเขาไปถ่ายกับเครือข่ายของไซสนะ

แต่ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ถ้าคุณลองไปดูสิในโลกโซเชียลของคนลาวเขาเนี่ย
พูดถึงหลายเรื่องเขาก็มีการโพสต์แบบนี้
โพสต์รูปถ่ายระหว่างทั้งดาราระหว่างทั้งไฮโซ
ระหว่างทั้งคนในวงการต่างกับนายไซสนะเยอะเลย
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างว่า
ทำไมตำรวจไทยถึงจับนายไซสนะได้

ทำไมทางการลาวก่อนหน้านี้ถึงจับไม่ได้
ก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลลาวเยอะมาก

แล้วก็มีสวัสดีทางไทยรัฐทีวีมาด้วย
ดังนั้นถ้าชาวลาวสบายดี

มีเบาะแสใดแจ้งทางเรามาได้นะคะ